ต่อเนื่องกันเลยนะคะคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศ
การจัดกิจกรรมแสดงความอาลัยในหลาย ๆ จังหวัดกันบ้างนะคะ
อย่างที่นครสวรรค์ค่ะก็มีการจัดงานมหากรรมลิเกนะคะ
ที่เป็นการแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ส่วนบรรยากาศที่จังหวัดบุรีรำนะคะ
ก็มีการจัดพิธีเหเรือในลำน้ำมูล
เป็นครั้งประวัติศาสตร์ แล้วก็จัดอย่างยิ่งใหญ่ด้วยค่ะ บรรยากาศริมสองฝั่งลำน้ำมูลที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์เมื่อคืนวานนี้นะคะ ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นค่ะ บรรยากาศสองฝั่งก็ถูกประดับประดาไปด้วยโคมไฟสว่างไสวกว่า เก้าร้อย ดวง
แล้วก็เต็มไปด้วยประชาชนทุกหมู่เหล่ากว่า สองหมื่น คนนะคะ
พร้อมใจกันเข้าร่วมกิจกรรม
จุดเทียนแสดงความอาลัยและประสานเสียง
ในการขับร้องเพลงสันเสริญพระบารมี
ดังกึกกล้องเพื่อแสดงความจงรักภักดี
ถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ค่ะ
แล้วก็งานในครั้งนี้นะคะมีพิธีเหเรือครั้งประวัติศาสตร์
ซึ่งมีทีมเรือยาวเรือท้องถิ่นเรือพื้นบ้าน
รวมถึงทีมเรือจากจังหวัดอุดรมีชัยประเทศกัมพูชา

นำโดยเรือพญามุจรินนาคราช เทพแห่งบาดาลและก็สายน้ำนะคะ
เข้าร่วมอย่างพร้อมเพลียงกันแล้วก็เต็มไปด้วยความสง่างามค่ะ
พร้อมทั้งมีการจัดขบวนพาเหรดช้าง สี่สิบ เชือก
ที่แต่งองค์ทรงเครื่องเป็นช้างขุนศึกช้างขุนพล
ร่วมกันมาเดินพาเรทช้างริมฝั่งลำน้ำมูล
วบคู่ไปกับขบวนเหเรือด้วยนะคะ
แล้วก็มีการจัดแข่งเรือยาวรอบปฐมฤกษ์ในช่วงกลางคืน
เพื่อเป็นการสืบสารประเพณีแข่งขันเรือยาวอีกด้วยค่ะ
จากจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ พาคุณผู้ชมไปต่อกันเลยค่ะ
ที่ถนนคนเดินในเขตเทศบาลนครนครสวรรค์
มีการจัดงานมหากรรมลิเกแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ซึ่งกลุ่มศิลปินพื้นบ้านลิเกก็มาจากทั้งทางจังหวัดนครสวรรค์
พิจิตร ชัยนาท กำแพงเพชร และอุทัยธานี
รวมแล้ว สิบสอง คณะกว่า สามร้อย คนนะคะ
ก็ได้ร่วมกันแสดงลิเกชุดพิเศษ พระราชาผู้ทรงธรรม
เพื่อเป็นการแสดงพลังแห่งความจงรักภักดี
แล้วก็งานในครั้งนี้นะคะมีพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์
รองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในการเปิดงานด้วยค่ะ
ซึ่งกิจกรรมภายในงานมีการจัดนิทรรศการ
แสดงพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
การสาธิตภูมิปัญญาพื้นบ้านของชุมชน
เพื่อเป็นการเผยแพร่วัฒนธรรมของท้องถิ่นด้วยนะคะ
ถือว่าเป็นการสาธิตการทำอาหารของหวานเมนูต่างๆ
ไม่ว่าจะเป็นผัดไทยขนมจีนแกงเขียวหวานทอดมันปลากราย
ขนมตาลข้าวต้มมัดแล้วก็ยังมีขนมเทียนด้วย
บรรยากาศในงานก็มีประชาชนเข้าร่วมงานกันเป็นจำนวนมากนะคะครับ